ค่าผ่านทางสามสิบบาทโดนค่าเสียหายไปอีกสองเท่า

ในกรณีที่หลังจากนั้นผ่านไปอีกสิบสองวันคุณยังไม่จ่าย
ค่าเสียหายสองเท่าคุณโดนอยู่แล้วถูกไหมคะ

แต่คุณจะมีค่าปรับสิบเท่าเพิ่มขึ้นก็คือบวกอีกสามร้อย

แล้วก็มีค่าปรับอีกสองร้อยบาท
ถ้าเลยสิบสองวันนั้นคุณไม่จ่ายเนี่ย

ไม่เป็นสมาชิกสมมุติว่าคุณจ่ายเนี่ย

คุณผ่านไปเลยโดยที่คุณไม่รู้ว่าคุณอาจจะไม่เห็น
หรือคุณเผลอเลอคุณอะไรขับเข้าไปปุ๊บ
ไม่ได้จ่ายสามสิบเผลอหรืออะไรก็ไม่รู้

สามร้อยบวกกับค่าผ่านทางสามสิบ
แล้วหลังจากนั้นสิบสองวันผ่านไปสมมุติเรายังไม่รู้
เรายังไม่ได้ไปจ่ายเงินมีค่าปรับสิบเท่าไปแล้วใช่ไหมคะ
คนมันไม่รู้อะถูกไม่มีการประชาสัมพันธ์อะ
ปรับไปอีกสองร้อยยังไม่พอนะคะเขายังมีโทษปรับสูงสุดไม่เกินห้าพันบาทด้วย
นู่น ห้าพัน ห้าร้อย สามสิบ ห้า พันห้าร้อยสามสิบ ผ่อนรถหรือใช้ถนน
ถนน ผมขอให้คุณใช้คำว่าถนน ผ่อนรถหรืออะไร
คือหลายคนก็จะบอกแบบนี้แหละค่ะว่าเฮ้ยประชาสัมพันธ์ก่อนหน้านี้มา
หลายคนยังไม่รู้แต่โดนค่าปรับก็คือตอนแรกนี่ใช้คำว่าอนุโลมนะคะ
เขาบอกเขาอนุโลมให้แบบว่าไปจ่ายภายในสองวันเนี่ย
ก็คือจริงถ้าตอนนี้จะต้องจ่ายเนี่ยก็คือจะต้องไปจ่ายผ่านทางเว็บไซต์
หรือว่าแอปพลิเคชันถ้าเกิดสำหรับใครที่ไม่ได้ลงทะเบียนเป็นสมาชิกกับเขาเนี่ยค่ะ
แต่ถ้าเกิดว่าคุณจะไปลงทะเบียนเป็นสมาชิกเนี่ยปกติมันจะตัดผ่านบัตรเครดิตได้
แต่ด้วยความที่อย่างที่บอกไปว่ามันนำร่องมารอบนี้สี่ด่านเนี่ย
ก็จะมีธัญบุรีหนึ่งธัญบุรีสองทับช้างหนึ่งทับช้างสอง
พอมันเกิดขึ้นมันกลายเป็นว่ารถมันติดอยู่หน้าด่านเพราะคนสงสัย
เข้ามาถึงปุ๊บเอ้ยช่องนี้ผิดทำไงดี
แล้วก็ช่องซ้ายสุดจะเป็นช่องจ่ายเงินสด
มันเลยทำให้กลายเป็นว่าอ้าวคนก็จะไปออกัน
เบี่ยงรถไปเบี่ยงรถมารถก็ติดอะไรอย่างนี้
ใช่ตอนนี้คือกลายเป็นว่าการจราจรติดขัดหน้าด่านมากกว่า
สิ่งที่เป็นจุดประสงค์หลักที่คุณอยากให้เป็นอยู่
น้ำเอ้ยเอาป้ายแผ่นแรกขึ้นมาสิโชค ดีของคนไทยอะเนี่ย
โชคดีของคนไทย เดี๋ยวไป
ป้ายป้ายแรกที่เองขึ้นอะ เอาขึ้นมาที่หน้าจอใหญ่

โทษนะนี่เห็นไหมล่ะ
แก้ปัญหารถติดบนทางด่วน
นโยบายแล้วเป็นรูปของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคม
คุณศักดิ์สยามนโยบายเร่งด่วนของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคม
ทดสอบระบบตุลาคมปีหกสาม
เริ่มใช้งานจริงในปีหกสี่ฮะ
ไม่ติดหน้าด่านยกเลิกการรับบัตร

อันนี้ถามว่าดีไหมมันดีนะ
แต่ต้องประชาสัมพันธ์ ถ้ามันทำเสร็จแล้วมันดีจริงๆ
แต่คุณต้องประชาสัมพันธ์ให้มันชัด

ถูกป่ะวันนี้การประชาสัมพันธ์เนี่ยอ่อนมาก

พอสมมุติวันที่สิบหกเข้าไปเขาโทรมาหาเลย

เขาจะมีให้กรอกเลขทะเบียนรถแล้วก็จังหวัด
พอกรอกเข้าไปเสร็จปุ๊บเรากดค้นหาปั๊บเนี่ย
จะขึ้นเลยว่าคุณมีค่าใช้จ่ายที่ต้องค้างชำระจ่ายเท่าไหร่

ปรากฏโดนค่าปรับไปสิบเท่า
คุณหลุยสก๊อตนี่ไงคุณหลุยสก๊อต ใช่คุณหลุยสก๊อตบอกว่าออกมาพูด จิรายุก็โดน
บอกว่าผมเป็นคนนึงที่ใช้บริการเอ็มโฟร์ครับผมไม่ได้เป็นสมาชิก
ผมก็เลยตัดสินใจเลือกวิธีวิ่งก่อนแล้วค่อยจ่ายสรุปไม่คุ้มเพราะว่าต้องจ่ายค่าผ่านทาง
แล้วก็กลัวโดนวงเล็บคดีอาญาแฮชแท็กก็ต้องจ่ายผมใช้บริการไปหกครั้ง
ก็คือเจ็ดร้อยแปดสิบบาทบวกค่าน้ำมัน เป็นลมครับถ้าใครมีข้อมูลตรงนี้ฝากเขียนมาได้เลย
คือหลายคนก็คือเจอเหตุการณ์ตรงนี้เพราะว่าด้วยความที่อย่างที่บอกถ้าเปิดสิบห้า ตอนนั้นเนี่ยเราแบบ
ประชาสัมพันธ์โคมโคมโคมทุกคนเข้าใจก็อาจจะไม่เกิดเหตุการณ์ที่จะต้องมานั่งเสียค่าปรับ
คือถ้าสมมุติตอนนั้นบอกชัดเจนเลยว่าสองวันไม่จ่ายเสียค่าปรับจริงในเว็บมันมี
ที่สำคัญนะพี่จะบอกให้คุณต้องอย่าไปคิดว่าคนที่ขับรถเนี่ยคือคนรวยเสมอไปนะ
คนขับรถที่ไม่มีตังค์เป็นคนไม่มีสตุ้งตังค์ก็มีนึกออกมาแล้วคุณไปโดนค่าปรับอย่างเงี้ย
โอ้โหมันสูงมากแล้วบางคนเขาไม่ได้รู้เรื่องเพราะการประชาสัมพันธ์มัน มันอ่อนมากมันแบบมันไม่รู้จริงๆคือเราไม่
บางคนไม่รู้เลยอะมันมีอะไรเอาเห็นอะกูก็เข้าไปแล้วพอผ่านไปแล้วอ้าวแล้วกูโดนได้ยังไง
มาจากไหนบางคนไม่รู้เรื่องนะ นึกออกไหมฮะคือเพราะฉะนั้นเนี่ยโอ้โหมันมันจำเป็นอะ อืม
ถนนเมื่อกี้ตำรวจเขายังบอกเลยว่าคุณเท่าไหร่ก็ทำทำให้ใช้

ตรงผมก็ต้องบอกไว้ก่อนเดี๋ยวมาโดนด่า

บางคนไม่รู้ไปอย่างนี้เลยเพราะว่าเขาแบบความเร็วเท่าไหร่ร้อยยี่สิบใช่ป่ะ
ก็คือเร็วที่สุดปกติมัน๑๒๐กิโลเมตรต่อชั่วโมง
ปุ๊บไปได้เลยแล้วคือเหมือนกับคนที่จะทำเนี่ยมันต้องไปถ่ายรูปรถใช่ไหม
มันจะมี ต้องสมัครแอปถ่ายอะไรอย่างนี้ต่างนานาอะไรอย่างนี้
เขาบอกว่าถ้าผ่านทางเว็บไซต์เนี่ยค่ะจะต้องจะต้องถ่ายรูปรถของตัวเองนะคะ
แล้วก็บัตรประชาชนอย่างนี้แล้วก็เอาภาพสมัครลงไป
ถ้าสมมุติจะลงทะเบียนของเอ็มโฟร์หรือว่าถ้าลงผ่านแอปพลิเคชัน
ง่ายกว่าเหมือนแบบลงไม่เท่ากันข้อมูลใส่ไม่เท่ากัน
สมัครผ่านทางนั้นก็ได้เหมือนกันนะคะก็ลองดู
คือถ้าผูกกับแบบบัตรเครดิตอย่างบางคนเนี่ย
ถ้าถามกรณีว่าแล้วถ้าสมมุติเราลืมจ่ายล่ะ
ว่าเนี่ยถึงเวลาที่คุณจะต้องจ่ายเงินแล้วนะ
สมมุติคุณไม่ไปจ่ายเขาก็จะเตือนอีกว่า
แจ้งหนี้มาแล้วนะคุณยังไม่ไปจ่ายเนี่ย
ก็จะโดนค่าปรับต่างตามมาก็เป็นซะแบบนั้นนะคะ